ผู้กระทำผิด ดวงถึงฆาต ครับ ดวงถึงฆาตนะครับ
อะไรไปไปหลบไว้ บ้านพักของพันตำรวจโท
เหตุการณ์เข้า เออ ก็เลยช่วยกันจับ ครับ
ก็คือแถวนี้เป็นเป็นบ้านของตำรวจทั้งหมดเลยใช่ไหม อ่าบ้าน เป็นบ้านพัก

ตัวนี้เลยครับ โดดโดดออกด้วยครับเวลา โดดออกมันโดดออกอย่างนี้ ครับฮะ จุดเดียวกัน
แต่เวลาเวลาแอบไม่แน่ใจว่าเขามาแอบเขาโดดยังมายังไงไม่แน่ใจ
ตามไปติดๆเลยครับ วิ่งวิ่งมาจากปีนรั้วออกมาแล้วมันวิ่งไปไหนต่อครับ

ที่นำมาที่สภครับก็ เอ่อได้ ได้หลบหลบหลบ

เบื้องต้นไปมานำไปตรวจปัสสาวะ ดูก็พบสารเม

ต้องต้องส่งดำเนินคดีต่อไป อ่า ก็ดำเนินคดีไป ครับ
จำเป็นเหรอ
เห็นไหม